ก็ได้ปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์และก็วิธี
เพื่อนำมาแก้เกมหน่วยงานความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ภายใต้การนำของดุลเลาะแวมันนอร์

ภายใต้เงาดุลเลาะแวมานอผู้นำจิตวิญญาณคนใหม่ตอนที่ สาม ครับ
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา
ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีและนำมาใช้เพื่อแก้เกม
หน่วยงานความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้
เช่น การแบ่งเขตการปกครองแบบกัส
เป็นเขตจังหวัดเป็นอำเภอหรือมีอายะอาเจาะ
ทำหน้าที่เป็นการนำในการควบคุมและสั่งการ
ถูกเปิดเผยให้กับฝ่ายความมั่นคงของไทยได้รับรู้
ยุทธวิธีที่ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ไม่สามารถที่จะเอาชนะรัฐไทยได้
ด้วยการเดินเกมสร้างกระบวนการจัดตั้ง
สร้างข่าวสร้างมวลชนหรือที่เรียกว่านักปฏิวัติรุ่นใหม่
ไปพร้อมกับการสร้างนักรบรุ่นใหม่ขึ้นมา

และละความสนใจการสร้างมวลชนหรือนักปฏิบัติขึ้นมาใหม่
ทดลองทดสอบการก่อเหตุให้เกิดความฮึกเหิม
ของกลุ่มคนรุ่นใหม่อยู่ตลอดเวลา
กลุ่มคนรุ่นใหม่ถูกสร้างขึ้นมาทดแทนขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งถือเป็นกำลังทหารหลักที่คอยก่อเหตุอย่างชัดเจน
มีการแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนด้วย
คือระดับพื้นที่ระดับรบพิเศษและระดับคอมมันโด
โดยแต่ละหน้าที่จะสั่งการและวางงานอย่างเป็นระบบ
แกนนำรุ่นเก่าที่เคยปฏิบัติการมาหันมาอยู่ข้างรัฐ

และทำให้รัฐหลงประเด็นว่าสถานการณ์ดีขึ้น
แต่แท้ที่จริงแล้ว คือการทำให้รัฐผ่อนกำลังจับตากลุ่มขบวนการ ซึ่งจะทำให้กลุ่มขบวนการก่อการได้ง่ายขึ้น รวม
ถึงการสร้างนักปฏิวัติ การวางแผนใหม่ ยกเลิกบันไดเจ็ดขั้น ทิ้งไป เพราะขบวนการรู้แล้วว่า
การต่อสู้ตามแผนบันไดเจ็ดขั้นไม่มีทางเอาชนะได้
และแจ่มชัดชัดเจนขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
การวางเครือข่ายมวลชนออกไปนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้
และสามารถทดสอบการปฏิบัติในพื้นที่ตั้งแต่ปี สองพันห้า
ทั้งการระเบิดที่จังหวัดภูเก็ตระเบิดที่เกาะสมุย
จัดตั้งแหล่งบ่มเพาะเด็กให้เต็มพื้นที่
แนวคิดตั้งแต่เด็กห้าขวบอีกครั้ง

และสร้างนักปฏิวัติรุ่นใหม่ให้เกิดขึ้นแล้ว

เครือข่ายในรูปแบบใหม่ที่รัฐต้องจับตา

โดยอาศัยพื้นที่หมู่บ้านทับซ้อนตามแนวชายแดน

จึงต้องประเมินผลงานตัวเองทุกย่างก้าว

และการสร้างความสับสนให้กับรัฐไทย

ทำให้ฝ่ายความมั่นคงของไทยต้องปรับตัว

การวางกำลังตามแนวชายแดนแม่น้ำโกลก
โดยนำทหารหน่วยทรหดเข้าประจำการ
เพื่อจับตาดูความเคลื่อนไหวและจับกลุ่ม
หากมีเหตุเพราะหน่วยความมั่นคงไทยทราบดีว่า
ปฏิบัติการทุกครั้งในการก่อเหตุ

และผู้ก่อเหตุมักจะข้ามหนีไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
และฝังตัวในพื้นที่ดังกล่าว
โดยเฉพาะแก่นนำคนสำคัญระดับสั่งการและควบคุม
ซึ่งฝ่ายความมั่นคงไทยทราบดี
พรุ่งนี้ติดตามการรับมือของหน่วยงานความมั่นคงของไทย
อริยาโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน